เรื่องของคนหลอนคุณผู้ชม คงจะเบื่อแล้วแหละ อืม ครับ
แต่เราอยากนำเสนอให้ได้เกิดการระมัดระวังกันมากขึ้น
และการดูแลกันจากคนในครอบครัว

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง
คือคงหลอนยาแล้วก็คลุ้มคลั่ง
เอามีดเนี่ยจะไปจามหัวลูกเลี้ยงอายุสิบสองโอ้

หลังจากนั้นลูกน้องหกเดือนทำไมรู้ไหม จับ ทำไม

เอาเป็นตัวประกันอย่างที่คุณบอกคุณผู้ชม
ลองดูเหตุการณ์ระทึกนี้ค่ะ ครับ
ลูกหนูโดนฟันไหมหรือโดนอะไร ฟันหัวแล้ว ฟันตีนผมแล้วฟันตีนอะไร ลงมาลงมา ลงลง ลง
พี่เด็กเด็กอยู่ไหนเด็กอยู่ไหนพี่
มันมีได้อีกคนนึงพี่ ไอ้ที่ไอ้ที่
ว่าฟันหัวฟันหัวใคร
มันแล่นนี้ไปใช้ผู้ครับ

ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะยังเป็นทารกอยู่เลยนะฮะ
ถูกอุ้มไว้จับไว้เป็นตัวประกันแบบนี้
แล้วเขาก็เอามาปล่อยให้กับตำรวจโดยดีนะคุณนะ
แต่ตำรวจถามว่าเด็กอีกคนอยู่ไหนเด็กคนอยู่ไหน
คุณเด็กอีกคนก็คือลูกเลี้ยงนะฮะ
ลูกเลี้ยงถูกฟันเข้าที่หัวบาดเจ็บ
ใช่แล้วที่เขาอุ้มอยู่เนี่ยเป็นลูกน้อยของเขานะคะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดเช้าวันนี้นี่เองนะคะ

เขาก็เข้าไปถึงก็ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
สุดท้าย ส่งลูกน้อยมาให้
เขาอุ้มลูกหกเดือนของเขาให้กับตำรวจแต่โดยดีค่ะ
ซึ่งนายคนนี้ชื่อว่านายสุรชัยรัตนภักดีอายุยี่สิบเก้าปี
เสพยาจนหลอนคุณผู้ชมนะคะ
พอหลังจากส่งลูกให้ตำรวจแล้ว
แน่นอนเจ้าที่ตำรวจก็รีบเข้าไปคุมตัวเขาเลยนะคะ
สังเกตที่มือของนายสุรชัยมือเนี่ยเปื้อนเลือดอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ยังเจอกับมีดเนี่ยโอ้โหยาวหนึ่งฟุตนะคะ

แล้วเช้าวันนี้เนี่ยลงมาจากหลังคามาเจอกับลูกเลี้ยง

โอ้โห โอ้โหมีดมันแหลมด้วยนะคะ

เลือดอาบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
สุดท้ายตำรวจมาควบคุมตัวเอาไว้อย่างที่เห็น
นายสุรชัยนะคะพูดจายังไม่รู้เรื่องแหละ
บอกว่าเอายอมรับเสพยาบ้ามาจริง

และที่ปีนขึ้นไปบนบ้านเพราะว่าเครียด

แล้วบอกด้วยนะอ่ามีนักข่าวใช่ไหม

เดี๋ยวให้ไปบอกลาสั่งเสียญาติพี่น้องได้เลยนะ
ยาบ้า เราเสพไปกี่เม็ดแล้ว
ฮะ จะขาคนนั้นเถอะ

อืม อ๋อ

เรารู้ตัวไหมที่เราทำอะไรลงไป
แล้วไปปีนหลังคาบ้านทำไมเมื่อคืนอะ ดีด ดีดไม่รู้จะทำ
อะไร ตีเล่น แล้วเมื่อเช้าก็จับลูกเลี้ยง
จับตัวประกันครับ โอ้โห

และที่น่าตกใจเขาบอกอัดไปห้าสิบเมตร
ส่วนนี้ลูกเลี้ยงวัยสิบสองที่ถูกพ่อเลี้ยงฟัน

โอ้โหนี่น่าตกใจนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้จับเด็กหกเดือนเป็นตัวประกัน อีกฮะแล้ว เข้าไป อะไรกับนู่น
ยังโชคดีเด็กหกเดือนรอดมาได้นะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยพยายามห้ามสามีนะ
ไม่ให้ทำร้ายลูกอายุสิบสองที่เป็นลูกเลี้ยง

เอามีดไปจามหัวลูกแล้วยังฟันที่หลัง
ไม่ใช่แค่หัวอย่างเดียว ฟันที่หลังไปอีก สี่ห้า ที ครับ
เธอบอกว่าโอ้โหโชคดีมากนะที่มีดมันไม่ได้คมมาก

แล้วก็จำใครไม่ได้หรอกเป็นแบบนี้บ่อยค่ะ แล้วตรงหัวมันกี่หัว หนูไม่รู้เลยหนูนับไม่ไม่ถูกอะเพราะว่าพอฟันปุ๊บหนูห้ามห้ามแล้วมันก็ไม่ยอมฟังอะ แล้วก็ฟันเข้าไปที่หลังอะสี่ห้าทีเลย เมายาบ้า
โอ้โหเนี่ยเรื่องของยาเสพติดนะฮะ